รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือการยกระดับการเตือนภัยด้าน
ให้อธิบายหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการยกระดับ
มาตรการด้านสาธารณสุขเป็นระดับสี่สรุปมันยังไง
ทีนี้คุณอนุทินบอกว่าไม่ได้เป็นการยกระดับนะคะ

เพราะว่าได้มีการปรับเป็นระดับสี่มานานแล้ว
แต่ว่าข่าวที่ออกมาเมื่อวานนี้คือการย้ำเตือน
เพื่อไม่ให้ประชาชนมีความเสี่ยง

ว่าทำไมถึงมีการสื่อสารออกไปแบบนั้น

บ้านเรามีการยกระดับการเตือนภัยเป็นระดับ
เมื่อเดือนธันวาคมปีหกสี่นะฮะ
พอกลางเดือนมกราคมปีหกห้า
มีการยกระดับการเตือนภัยด้านสาธารณสุข
เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเป็นระดับสี่
ช่วงผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ช่วงนั้นก็เลยมีการยกระดับเมื่อกลางเดือนมกราคม
ย้ำเตือนเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศ
นั่นแหละครับเราเข้าสู่การยกระดับเป็นระดับสี่อยู่แล้ว

พอมาถึงทุกวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในระดับ
นี่แหละค่ะทีนี้พอมีการออกมาย้ำแบบนี้จากคุณอนุทินเนี่ยนะคะ
นักข่าวก็ถามต่อเลยคุณอนุทินคะถ้าเกิดว่ามันระดับสี่อยู่แล้ว
คุณอนุทินบอกว่าใจเย็นก่อน
จริงประเทศอื่นทั่วโลกกราฟเขาพุ่งสูงกว่าไทยนะ
แต่ว่าเขาก็ยังผ่อนคลายมาตรการต่าง
แล้วอย่างประเทศไทยเองก็ต้องหาทางที่ดีที่สุด

แม้จะติดง่ายแต่ก็หายเร็ว
แล้วความรุนแรงของโรคมันก็ไม่เหมือนกับสายพันธุ์อื่น
เขาก็สงสัยว่าจะต้องล็อกดาวน์หรือเปล่าเพิ่มมาตรการหรือเปล่า ใจเย็นเนี่ย

กราฟพุ่งขึ้นยิ่งกว่าประเทศไทยเนี่ยเขาก็
เขาก็ไม่ได้เขายิ่งผ่อนคลายใหญ่
เราก็หาทางทางที่ดีที่สุด ทางสายกลางที่เดิน
ครอน ติดง่ายแต่ก็หายเร็ว นะครับ แล้วก็ ความรุนแรงของโรค มันไม่เหมือนสายสายพันธุ์อื่น
ก็ก็ยังไม่ ไม่ไม่มีอาการที่ ที่ นอกเหนือไปจาก โอไมครอนเดิมนะครับ
นี่คือคำตอบจากปากของคุณอนุทินนะครับ
ทีนี้ถ้าเราจะย้ำเตือนว่าตอนนี้
เราอยู่ในช่วงของการยกระดับการเตือนภัย

อยู่ที่ระดับสี่เราจะย้ำประชาชนว่ายังไงบ้าง
เตือนกันสักนิดหนึ่งระดับสี่มีอะไรบ้างครับ
ระดับสี่นี่คือเรื่องของการปิดสถานที่เสี่ยง
เรื่องของการทำงานจากที่บ้าน ห้าสิบ
เรื่องของการงดรับประทานอาหารร่วมกัน
อีกข้อหนึ่งก็คืองดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหาร
งดเข้าสารที่เสี่ยงทุกประเภท
เลี่ยงเข้าใกล้ผู้อื่นนอกบ้านหรืองดกิจกรรมการรวมกลุ่ม

และชะลอการเดินทางขนส่งข้ามพื้นที่หรือจังหวัด
และใช้ระบบการกักตัวผู้เดินทางจากต่างประเทศ
คืองดเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลของการแจ้งเตือนภัยแบบนี้

มันจะมีดอกจันทร์หรือว่าวงเล็บไว้ว่า
ขึ้นอยู่กับโซนพื้นที่สี

สีแดงเข้มสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีขาวสีฟ้าค่ะ
มันต้องไปขึ้นอยู่กับเงื่อนไขตรงนั้นด้วย
แต่ทีนี้ต้องดูนะว่าระดับสี่ที่เราจะใช้ตอนนี้

ก็คงต้องชี้ชัดมาแล้วฮะว่าระดับสี่ที่เราอาจจะแบบว่าเป็นสี่หย่อน

แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันมาตรการเดียวกันทั้งหมด
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหาร
มันมีผลต่อร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจร้านอาหารเขาเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวรอประชุมสอบคอพรุ่งนี้
น่าจะมีความชัดเจนขึ้นเพิ่มเติมด้วย

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขส่งหนังสือนะ

ถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั่วประเทศเลย

ประเด็นเรื่องของเตียง เตียงฮะ พร้อมใช่

เนื่องจากว่าตอนนี้นะการตรวจพบผู้ติดเชื้อ
สายพันธุมิครอนมันเพิ่มขึ้นเร็วเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง

จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ

เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรทั้งเตียงด้วยค่ะ

รวมถึงการรับผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล
ใช่ครับนอกจากเรื่องเตียงไม่พอ
เรื่องของหมอติดโควิดน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานคำชี้แจงจากแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค

เป็นห่วงอย่างยิ่งเกี่ยวกับคลัสเตอร์อะไรรู้ไหมคุณ
คลัสเตอร์กลุ่มสถานพยาบาล
เพราะมีรายงานเข้ามานะฮะอย่างเช่น
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลประมาธิบดีสิริราชพยาบาล
รวมถึงโรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์เชียงใหม่ขอนแก่นยะลา
มีการประบาดในสารที่พยาบาล
ขาดแคลนบุคลากรในการดูแลประชาชน

ขอให้เข้มงวดการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ไม่มีหมอไม่มีพยาบาลเพราะถูกกักตัว

ใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวภาพเดิมมันจะกลับมานะคะ
ที่ทีมพยาบาลหมอบุคลากรทางการแพทย์ต้องกักตัวเยอะนะคะ

คนก็สนใจเกี่ยวกับสิทธิ์การรักษาโควิด
ที่ก่อนหน้านี้โควิดอยู่ในนโยบาย
เรื่องของการเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตแล้วก็มีสิทธิ์ทุกที่
เมื่อวานค่ะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ลงนามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
กำหนดให้โควิด สิบเก้า เนี่ยออกจากยูเซป
จะมีผลนะคะหนึ่งมีนาคมนี้
แล้วก็จะให้คำจำกัดความของโรคโควิดสิบเก้า
ว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรงที่อยู่ภายใต้การคุ้มครองดูแล
ตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพของประชาชนแต่ละคน
แปลว่าอะไรถ้าคุณมีสิทธิ์ไหนอยู่
ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการสิทธิ์ประกันสังคม
หรือว่าสิทธิ์บัตรทองให้ไปตามสิทธิ์นะคะ

อันนี้เป็นกรณีที่ผู้ป่วยโควิดมีอาการรุนแรง
หรือว่ามีโรคร่วมก็จะเข้าเกณฑ์ยูเซฟพลัสนะคะ
อย่างเช่นหมดสติไม่รู้สึกตัวหายใจเร็ว
หอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัดมีเสียงดัง

ใช่อาการหนักบางคนเขาใช้คำว่าใกล้ตายนะ
ถึงจะอยู่ในยูเซฟพลัสนะคะ

เราก็เลยหยิบเรื่องของสถานการณ์โควิด
มาพูดกันเยอะหน่อยในช่วงข่าวเที่ยงของเรานะครับ